แต่ยังไงก็ช่างนะคะถ้าหากงงเบลอหาคิดอะไรไม่ออกเนี่ย
ก็ต้องไปเข้าวัดไหว้พงไหว้พระเสริมสิริมงคล
ถ้าในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลเนี่ยหลายคนนะเชื่อว่าคงไปที่วัดเล่งเนยยี่
ดิฉันเคยไป ใช่ ใหญ่โตมาก สวยงามมาก ที่นนทบุรี นะที่นี่ก็ เป็นแบบ
ไปแก้ชงด้วยใช่นิยมกันไปไม่ว่าจะเป็นปีใหม่
หรือว่าเป็นช่วงวันกงวันเกิดก็แล้วแต่แต่ว่าบางคนอาจจะไม่เคยไป
แล้วก็ไม่รู้ว่าขั้นตอนการไหว้เขาต้องทำยังไงกันบ้าง
ให้คุณผู้ชมได้ชมไปชมกันเลยค่ะ
ใครที่อยากจะขอพรให้ปัง ขอบุญให้สุขไปกันเลยที่วัดเล็งเนยยี่สอง
หรือวัดบรมราชากาญจนาพิเศษอนุสรณ์ย่านนทบุรีแห่งนี้ค่ะ
ซึ่งเป็นวัดจีนนิกายรังสรรค์แต่จะมาไหว้ทั้งทีมาให้ดีก็ต้องมีวิธีที่ถูกต้อง
วันนี้ตลอดข่าวของเราก็เลยจะมาแนะนำขั้นตอนการไหว้ให้ถูกวิธี
จะต้องไหว้จุดไหนก่อนนั้นไปดูกันค่ะ
เริ่มต้นไหว้สักการะจุดที่หนึ่งไปกันที่บริเวณด้านหน้าของวัดค่ะ
เพื่อขอพรเทพยดาฟ้าดินและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องวัดแห่งนี้
และขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลค่ะ
ต่อมาไปไหว้สักการะจุดที่สองบริเวณด้านในวิหารเท้าจตุโลกบาลที่ชั้นสอง
ซึ่งก็จะประดิษฐานเทพเจ้าสำคัญให้เราได้ไปสักการะ
ขอโชค ขอลาภ ฝากดวงชะตา ขอพรเรื่องงาน และชีวิตให้มีความสุขสงบค่ะ
ไปต่อกันที่จุดสักการะจุดที่สามไปนมัสการพระประธานสามพระองค์
ที่ถือว่าใหญ่ที่สุดในไทยณขนาดนี้เลยล่ะค่ะ
ตั้งจิตสงบใจตั้งสมาธิแล้วก็ขอพรขอบารมี
เพื่อที่จะให้บรรลุผลสำเร็จในทุกอย่างได้เลยล่ะค่ะ
จากนั้นไปวิหารหลังอุโบสถซึ่งเป็นวิหารพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์
ที่ประดิษฐานองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมปางพันเนตรพันกรไหว้ขอพรที่นี่นอกจากจะอิ่มบุญ
แล้วก็ยังอิ่มใจด้วยล่ะค่ะ
และจุดสุดท้ายที่เราจะพาไปก็คือ
วิหารสุขาวดีหมื่นพุทธที่บริเวณชั้นสี่แห่งนี้ค่ะ
ที่ประดิษฐานพระอมิตาพระพุทธเจ้าเป็นองค์ประธาน
และที่สำคัญวิหารสุขาวดีหมื่นพุทธ
ยังเป็นที่นั่งวิปัสนาและปฏิบัติธรรมอันสงบของพระพิสุขสงฆ์สามเณร
รวมถึงประชาชนทั่วไปอีกด้วยล่ะค่ะ
สถานที่สงบจิตใจสบายแบบนี้
รับรองว่าพรใดๆที่ขอก็จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ
ใครที่อยากไปไหว้พระขอพรให้สมใจปรารถนา
ทั้งโชคลาภความสำเร็จ การงานสุขภาพ โชคลาภบารมี
ก็มากันได้เลยที่วัดเล่งเนยยี่สอง
หรือวัดบรมราชากาญจนาพิเศษอนุสรณ์แห่งนี้
ตั้งอยู่ที่ตำบลสโนลอยอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีค่ะ